โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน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

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ เวลาดีๆแบบนี้นะครับทุกวัน ค่ะ
และวันอาทิตย์นะครับบ่ายโมงตรงเพ้งเลยนะครับ ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองกับรายการที่พร้อมจะอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับเป็นกำลังใจพร้อมกับสนับสนุนทางด้านเงินทองให้กับนักสู้ชีวิตทุกคน ค่ะ ค่ะ

ชูคุณแบบนี้คุณเดือดร้อนมาหาเราสิ

คิดว่าสายใยของครอบครัวเนี่ยสำคัญ
ไม่ว่าจะยากดีมีจนขนาดไหนนะคะ

ซื้อความรักไม่ได้ซื้อสายใยความผูกพันไม่ได้
ต้องใช้ใจกับใจซื้อมาเหมือนครอบครัวนี้คุณป่า

อยู่กับแฟน กับแม่กับลูกอีกสองคน
บ้านที่อยู่ทุกวันนี้ก็ติดจำนองอยู่สามหมื่นครับ
ปีหนึ่งก็ยังไม่ได้ใช้เลยครับไม่ได้ใช้ทั้งต้นทั้งดอก
ก็ทุกวันนี้ก็กลัวอยู่เหมือนกันครับ กลัว
หวั่นอยู่ว่าเขาจะมายึดเราหรือเปล่า

ผมไปหางานทำหรือไปสมัครงานที่ไหนมันยาก

อยากจะแบ่งเบาภาระจากแฟนจากเมียเราให้มากที่สุด
เพราะว่าทุกวันนี้ ถ้าผมไม่ได้ทำงานตรงนี้
ตังค์อะไรไม่ค่อยมีเมียก็จะไปหาแล้ว
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง ที่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำบา

คุณชะกันนักสู้มือเดียว

ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับเชิญครับ
ต้อนรับคุณชะกันนะครับนักสู้มือเดียวนะครับ
สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
หลายท่านก็คงทราบดีคุณชะกันนี่ได้ประสบอุบัติเหตุ
ระหว่างการทำงานก็ทำให้เสียแขนข้างขวา
ซึ่งเป็นข้างถนัดด้วยไหมครับ?

เป็นข้างถนัดด้วยแล้วก็เลยทำให้ชีวิตเนี่ยหันเหพลิกผัน
เพราะว่าไปทำงานที่ไหนก็ไม่ค่อยมีคนอยากจะรับเขาทำงานเท่าไห

แล้วก็ไม่ใช่เขาตัวคนเดียวเขายังมีครอบครัว
มีภรรยามีลูกที่น่ารักสองคนนะครับ
แล้วก็คุณแม่ด้วยวันนี้มาเป็นกำลังใจให้กับคุณชะกันเหมือนเดิมนะครับทางด้านล่างนะครับ

ภรรยาด้วยนะคะลูกอีกสองคน
ตอนนี้หลักก็คือบ้านนะครับที่บอกกับเราไว้
ติดจำนองอยู่ สามหมื่นบาท

แล้วก็ความฝันของคุณชะกันอยากทำอะไรนะครับ
พี่จักรพี่ว่าการขายลูกชิ้นทอด
มันจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มเพื่อมาจุนเจือครอบครัวมากน้อยเพียงใดคะ
ถึงจะไม่มากแต่ผมก็คิดว่า ผมสามารถ แบบผ่อน ผ่อนเบา

ทางภรรยาได้ของภรรยาลงไป
เรียนให้คุณผู้ชมทราบคุณแม่เอาเอาบ้านหลังนี้ไปจำนองเพื่อเอาเงินไปทำ
ทำไล่มันไล่มันก็คืออยากจะมาช่วยแล้วก็จุนเจือครอบครัวของคุณชะกัน
คุณแม่เองก็หวังดีแต่ว่าทีนี้เกิดภาวะขาดทุน

ไม่ครับ ไม่ไม่เคยคิดจะโกรธแม่เลยครับ
เพราะแม่ก็เป็นผู้มีพระคุณ
ยังไงถึงเวลานั้นจริง
เราก็ดิ้นลนสู้ต่อไปครับ

ลำบากยังไงเราก็สู้ตามที่เราสู้ได้ครับ
ตอนนี้ร้องไปแล้วหนึ่งเพลงเหลืออีกสี่เพลง
กับสามตัวช่วย ยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลย ยังครับ
ภรรยาคะก่อนจะเริ่มเกม

หนูว่าสู้เป็นกำลังใจให้

เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณชะกันนะครับ

เอาละครับถ้าสู้มาถึงเพลงที่สองกันเลย
เพลงที่สองนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ

มึงจัดการยิ่งมากเลยนะร้องครับ
คุณชะกันนิ่งมากเลยอะทราบไหม
คะเพลงอะไรเนี่ย กำลังนึกเนื้อร้องครับ ทราบอยู่ครับ

ของคุณเอกพลมนตการครับ

แล้ววันนี้ต้องมาร้องจริงนะเนี่ย

ถ้าเกิดว่าฟังไปแล้วมันไม่ไหวจริง

เหลือครึ่งหนึ่งห้าพันบาท
ตัวช่วยยังอยู่ครบถ้วนนะครับ

คุณชะกันจะสู้หรือจะหยุดครับ

ทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ก็บอกว่าห้าสิบห้าสิบห้าสิบร้อง

ผมอยากทราบนิดนึง ก็ซ้อมบ้าง
ครับแต่ก็เสียดาย
ตัวช่วยครับ โถถัง

ก็ดีแต่อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่นะครับพร้อมนะครับคุณชะกันพร้อม
ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันนะครับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ
หนุ่กห่างของยากแผ่นนี้แม่ภายตน
จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ
สิ้นสวยสักผืน เสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น
เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ
อยู่กทมสานก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง
ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ
ได้เงินบาทใดอย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ
ส่งรายเดือนมารอคงพอให้แม่สบาย
ผ้าสิ้นพื้นใหม่ ถูกใจซื้อมาใช้ หน่อย
อาหารอร่อยถูกปากแม่อย่าห้ามใจ
งานหนักงานเบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้
เก็บแรงไว้กอดลูกชาย ในวันที่กลับคืนนา
ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
สิ่งใดบันทอน ปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา
ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่ จ๋า
ขอเพียงวันลูกคืนหน้า ได้เห็นแม่ มี สุขใจ
ผ่านไปแล้วนะครับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท

มีลูกกี่คนคะเนี่ย สองคนเลี้ยงมาด้วยความยากลำบากไหมคะ? สองคน

ดีใจไหมครับมีลูกกระตันอยู่อย่างนี้
ขอเอาใจช่วยจริงขอให้ผ่านเพลงนี้ไปได้
มาเอาใจช่วยคุณชะกันไป

ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สอง
มูลค่าสองหมื่นบาท คุณชะกัน ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ